กลับมาพบกับข่าวบันเทิงนะคะและพบกับน้องเชอรี่เช่นเคยค่ะ
เช้าวันนี้ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะพี่มิ ว
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เจอกับเชอรี่เช่นเคยนะครับ
เปิดมาก็ดราม่ามาเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานนี้ โอ้โห น้ำตาแตกเลย
แต่ว่าบรรดาสื่อมวลชนเขามีที่จอดรถนะตอนไปทำข่าวเนี่ย
คือสื่อสงสัยว่าเอ๊ะไปทำข่าวเนี่ยจะมีที่จอด

เพราะเป็นประเด็นดราม่าเรื่องที่จอดรถใช่ไหม
จอดรถค่ะก็เป็นอย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับ
เป็นที่จอดรถของยิมสองยิมแหละของคุณบุ๋มกับคุณเจนนี่
แต่เมื่อวานนี้ค่ะนางงามตัวแม่อย่างคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย
ควงสามีคุณเอกเอกรินออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ชี้แจงถึงปมดราม่าเรื่องธุรกิจฟิสเน็ต

ของนางเอกจอมแบ๊วเจนี่เทียนโพสุวรรณ
ปัญหาเนี่ยมันเริ่มมาจากลูกค้าที่มาใช้บริการยิมของคุณบุ๋ม
ถูกกันที่จอดรถอันนี้เขาว่าไว้แบบนั้นนะคะ
เพื่อใช้รองรับลูกค้าที่มาเข้าคลาสสุ่มบ้า

ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนคุณบุ๋มเนี่ยเช่าช่วงต่อจากคุณเจนนี่
ที่มันก็อยู่บริเวณเดียวกันเพราะฉะนั้นที่จอดรถก็ต้องแชร์กันนะคะ
แต่มันมีประเด็นมาว่าคุณกันแต่ให้ลูกค้าคุณแล้วลูกค้าฉันล่ะ
แล้วจะไปจอดที่ไหนแล้วไล่ที่ไปจอดตรงอื่นนะฮะ

ภายหลังนะคะก็ต่างฝ่ายต่างงัดหลักฐานไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด
อาจจะได้ชมกันไปแล้วด้วยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาว่าเนี่ย
อันนี้ฝั่งทางด้านของคู่กรณีคุณบุ๋มนะเขาบอกมาว่า
ให้ผู้ชายตัวใหญ่เนี่ยเข้ามาในฟิสเน็ตของเขาเนี่ย
แล้วเหมือนจะมาทำร้ายหรือเปล่าแต่หลายคนดูวีดีโอแล้วมันไม่มีเสียงไง
เขาก็บอกว่าเออเหมือนเป็นการคุยกันแบบใช้อารมณ์
แต่ว่าดูแล้วคุณเอกเนี่ยไม่ได้มีการผลักนะเขาว่ากันแบบนั้น
รวมไปถึงข้อความสนทนาจากโปรแกรมไลน์ที่สาดกันพอสมควรทั้งสองฝั่งเลย
ก็ตอบโต้กันแบบไม่ยั้งค่ะล่าสุดซื้อเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดาพร้อมด้วยสามีไม่ขอแก้ปัญหาแบบเงียบ
เอางี้ดีกว่าหลายคนบอกว่าด่ากันไปด่ากันมาไม่ออกมาพูดพูดกันเลยจะได้จบ
ผ่านโซเชียลคุณบุ๋มก็เลยตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่ายังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นระหว่างบุ๋มกับน้องท็อปสองคนก่อน แล้วเจนนี่คือมาขอร่วมหุ้นที่สามนะคะ เลยทำให้กลายเป็นธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้ว ทั้งหมดที่เห็นตอนแรกเราคุยกันว่าจะเป็นหุ้นสามคนค่ะ คือหลังจากที่เราเซ็นสัญญาตรงนี้แล้วเนี่ยทางฝั่งท็อปกับเจนนี่เขามีปัญหากัน เจนนี่ก็เลยซื้อหุ้นของทางท็อปก็เลยกลายเป็นแต่เพียงผู้เดียวอย่างที่ทราบนะคะ อย่างที่เขาให้ข่าวไป
เราไม่พูดอะไรทั้งสิ้นโอเคคุณไม่พูดถึงเราเราไม่ว่าอะไรทั้งๆที่เราเริ่มต้นมาด้วยกันถ้าเราเป็นแค่ผู้เช่าจริงๆตั้งแต่แรก เราจะจ่ายค่าก่อสร้างอาคารทำไมอีกสามล้านบาทร่วมกับเขาเพราะเราลงทุนร่วมกัน แต่เพียงแต่ว่าในตัวสัญญาเราดันยอมเขาในการเป็นผู้เช่าจากเขาอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นเราเสนอแล้วนะครับว่าให้เขาซื้อคืนไป
พื้นที่เนี้ยที่เราตอนนั้นยังไม่ตกแต่ง แต่ว่าสร้างโครงสร้างเสร็จหมดแล้วชั้นสองอ่าพื้นข้างล่างเสร็จหมดแล้วเขาไม่ตกลงจะให้เราเช่าต่อ เรายังไม่เคยเรียกร้องที่จอดรถเลยว่าเฮ้ยสแมัชยิมพื้นที่เยอะกว่า ควรจะได้จำนวนที่จอดรถเยอะกว่าสิ เราไม่เคยพูดคำนั้นเลย ผมโดนลูกค้าตำหนิ ติเตียนทุกวันว่า ทำไมขับมาก่อน แล้วเขาไม่ให้จอด เขาบอกเตรียมที่ไว้ให้ คลาสซุมบ้า ถ้าเกิดคุณเล่นปล่อย

จะพูดอะไรดีอะ คือต้องติดตามกันอย่างที่หลายคนได้ติดตามกันอะ
มีคลิปมีอะไรอันนี้ดิฉันไม่ขอพูดอะไรนั้นให้ใช้วิจารณญาณดูเอาเอง
แล้วคุณคิดเอาเองว่ายังไงแต่ว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยอย่างฝั่งคุณบุ๋มเองเนี่ย
ทวงถามเรื่องสัญญาตั้งแต่ประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว

คือฝ่ายคุณเจนนี่เงียบ
หลายครั้งที่มีข่าวอะไรไปกระทบกับคุณเจนนี่เนี่ย

คือเงียบนานแล้วค่อยสุดท้ายจะพูดอีกหรือเปล่า

แต่บางเรื่องมันไม่ควรปล่อยให้เงียบแบบนี้
ซึ่งตอนนี้แฟนคลับของทั้งสองฝ่ายเองนะคะ
บอกว่าเงียบแบบนี้ไม่ดีนะต้องออกมาพูดบ้างอะไรบ้าง
แล้วอย่างมันมีประเด็นอีกบอกว่าคลาสของคุณบุ๋ม
แต่ต้องบอกอย่างนี้คุณบุ๋มเขาชี้แจงไว้
ว่าเป็นคลาสของเขาไม่ได้เป็นคลาสซุมบ้า

เพราะว่าหลักของคุณบุ๋มเป็นฟิสเน็ต
เล่นแบบหนักหน่วงก็จะมีคลาสยืดเส้น
อย่างที่เห็นก็มีเพลงลูกทุ่งบ้างเพลงเกาหลีบ้าง
ไม่ใช่ซุมบ้าโดยตรงไม่ใช่ซุมบ้าโดยตรง

ส่วนจะจบยังไงเรื่องนี้
เชื่อว่ามีอีกยาวแน่นอนนะคะ